คุณผู้ชมมีชายหญิงคู่หนึ่งเขาไปเดินเล่นที่หาดแสงจันทร์ประมาณสักสองทุ่มที่มรยองเนอะ
เดินไปเดินมาเท้าไปเหยียบจึ๊กเหยียบไอ้เนี่ยข้างหลังคุณปุ้ยเนี่ยเข็มฉีดยาเนี่ย
คำถามคือเข็มฉีดยาไปเกยตื้นที่ชายหาดได้อย่างไร
เราก็ได้มาเดินที่หาดนะฮะก็ได้เจอสิ่งสิ่งนี้นะฮะที่หาด
ครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดแรกกันเลยดีกว่านะฮะ นี่นะครับ มีหลายจุดเลยนะฮะ
เดี๋ยวเราจะเดินพาชมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีอีกนะครับ
โอ้ในขณะที่สถานการณ์โควิดมันก็ยังร้อนแรงแบบนี้
อันนี้ทำให้คนกลัวน่ากลัวมากทำไมขยะเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ไปลอยเกย
ที่ชายหาดได้ คุณหมึกเป็นคนถ่ายคลิป
นี้ตอนไปเดินเล่นรับลมกับแฟนสาวที่ชายหาดแสงจันทร์
สองทุ่มของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไปเจอเนี่ยฮะ
เข็มฉีดยากระบอกฉีดยาขวดยาไปเกยตื้นอยู่แบบนี้

สิฮะนะครับทีนี้ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะมีคนไปเหยียบติดเชื้ออันตรายขึ้นไปอีกนะครับ
ทีนี้ล่าสุดครับเมื่อวานนี้ทีมข่าวพร้อมกับ
เจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่หนึ่งจังหวัดบรยองครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยกันที่ชายหาดแสงจันท
อยู่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยอง
เดินเดินเดินเดินไปก็ไปเจอจริงไอ้ขยะเวชพันธุ์ที่ว่าเนี่ย
มีกระบอกเข็มฉีดยาหรือไซลิงค์สิบเจ็ดอัน
ที่สำคัญมันมีหน้ากากอนามัยด้วยใช้แล้วหกอัน
แล้วก็ขวดยาคล้ายกับขวดวัคซีนคุณสิบสามขวด
รวมไปถึงแผงยาที่ยังไม่ได้แกะอีกหกอัน
แล้วก็มีขยะเต็มไปหมดลอยมาที่ชายหาด

เจ้าหน้าที่เขาบอกแบบนี้ว่าช่วงนี้มันมีมรสุม
แต่ว่ายังไม่มั่นใจว่าไอ้ขยะที่มาที่เป็นเวชภัณฑ์ทางการแพทย์เนี่ยมันมาได้อย่างไร ต้องเก็บไปตรวจสอบก่อน แล้วจะแจ้งไปยังหน่วยงานสาธาร
ให้ตรวจสอบเพิ่มเติมว่าแหล่งที่มาของเวชพันธุ์แบบนี้มีคนแอบเอาไปทิ้ง
ที่แพร่ขยะกลางทะเลหรือเปล่า
หรือมีหน่วยงานไหนที่ใช้แล้วแล้วแอบไปทิ้งลงทะเล
มันก็พัดเข้าฝั่งมาฟ้องเป็นหลักฐานแบบนี้หรือเปล่า

แต่ว่าล่าสุดมีการแจ้งเตือนประชาชนแล้วว่า
ถ้าเกิดว่าไปหาแสงจันทร์ช่วงนี้ระวังด้วย
อาจจะไปเดินเหยียบแล้วอาจจะติดเชื้อจากอุปกรณ์เหล่านี้ก็ได้นะครับ
ยังไงก็ฝากไว้หาดแสงจันทร์ที่มรยองนะครับ
นี่เราอยู่กรุงเทพเห็นภาพหน้าจอยังรู้สึกสยองแทนนะคะ อ่า